ทุกผู้ชมครับมีพริตตี้สาวคนหนึ่งเธออายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ด้วยสภาพร่างกายที่โอ้โห มันบอบช้ำบาดแผลเต็มตัวไปหมด
คืออันนี้เห็นว่าแขนช้ำแต่ว่าเห็นบอกว่าตอนที่ไปหัวแตกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับนี่ฮะนี่เป็นร่องรอยบาดแผลที่เธอบันทึกเอาไว้นี่ดูที่หัวเห็นไหม
นี่คือแผลที่เย็บนะ โอ้โหดูสิท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่จะไปหาเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับเป็นภาพบาดแผลที่ศีรษะแตกเย็บนะ
รอยช้ำที่แขนบอกว่าคนที่ทำร้ายเธอเนี่ย
นอกจากทำร้ายแล้วยังข่มขู่นะ ขโมยของของเธออีก
ทั้งแหวนทั้งเสื้อผ้าทั้งทรัพย์สินต่าง
หลังจากที่เลิกกันไปแล้วแล้วเขาไม่ยอมเลิกนะฮะ
อันนี้ขวามือนี่ขวามือคนที่ทำร้ายเธอนะฮะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยล่าสุดมาดักทำร้ายเธอที่งานวันเกิดเพื่อน
แล้วข่มขู่เธอไว้สารพัดเธอไม่ทนแล้วนะ
เคยอยู่ด้วยกันเนี่ยสามปีเนี่ยทนมาตลอด
ตอนนี้เลิกมาแล้วเนี่ยยังมาราวีอีกไม่ทนแล้ว
แล้วก็ชี้เป้าว่าคนก่อเหตุนี่ฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ
เขาขายบิ๊กไบท์อยู่ลำลูกกาคลองสาม
ขับรถแมคคาเลนเจ็ดหกห้าสีเขียวม่วงนี่แม็กลาเลนนี่เห็นไหมฮะ
รถหรูนะ ออกเขียวนี่นะฮะ แต่ว่าขายบิ๊กไบค์
เธอก็เลยอยากขอให้เพจหรือว่าตำรวจหรือว่าขอร้อง
ขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนให้ช่วยเธอหน่อย
เพื่อที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยจะได้หยุดพฤติกรรมข่มขู่คุก
แล้วก็ตามราวีเธอสักทีนะครับอ่าเช้าวันนี้นะครับ
หญิงสาวคนนี้สมมุติชื่อคุณหมวยกันแล้วกันนะ
หมวยก็ ไปหาคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ

เพื่อขอความช่วยเหลือเนื่องจากเกรงว่า
จะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านคดีนะครับ
ทางคุณหมวยเนี่ยบอกว่าเธอคบหากับผู้ชายคนนี้นะครับ

ช่วงที่อยู่ด้วยกันเธอถูกทำร้ายตลอดนะ

เธอถูกทำร้ายทุกทีถามว่าทะเลาะเรื่องอะไร
หมวยบอกก็จับได้ว่าเขามีผู้หญิงคนอื่น
อืม รวมรวมแล้วสามปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจับได้ว่าแอบ
คบผู้หญิงคนอื่นห้าคน หนึ่งในห้าคน เป็นเมียเก่าของผู้ชายคนนี้
และผู้หญิงคนนั้นเคยบุกมาตบเธอที่บ้านด้วยเมื่อเมษายนที่
ไปแปดเข็มเนี่ยเธอบอกถูกไฮโซหนุ่มคนนี้ เอาโทรศัพท์มือถือ
เครื่องใส่หัว อ่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมาสองปีก่อน นอกจากนี้นะครับ
ผู้ชายคนนี้ เวลาที่อยู่ด้วยกันไม่ยอมให้เธอไปไหนไปไหน
กับไปกับเพื่อนอะไรเนี่ยไม่ได้เลย ถามว่าทำไมให้อยู่แต่บ้าน เพื่อให้เธอ
ช่วยเลี้ยงหมา ใช่ครับเป็น สุนัขสายพันธุ์อเมริกัน เลี้ยงหมาเหรอคะ
บูลลี่ที่ผู้ชายคนนี้เพาะขาย อ่านี่ เห็นถ่ายรูปยังสวยอะไรพวกเนี้ย
ลงลงออนไลน์เนี่ยเธอบอกเธอแค่มีหน้าที่เขาบังคับให้คอยเลี้ยง
หมาที่เขาเพาะขาย ตัวละหนึ่งแสนถึงสามแสนบาท นี่ฮะ เหตุการณ์ที่ทำ
เธอรู้สึกทนไม่ไหวเลยเนี่ยคือสิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาวันนั้น

แต่ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ยอมให้เธอไปเยี่ยมพ่อพูดจาไม่ดี
ใส่เธอบอกพ่อเธอจะตายก็ตายไปไม่ใช่พ่อเขา แต่ไม่ได้พูด
เรียบร้อยเหมือนผมนะ นี่ฮะ แล้ววัน ค่ะ ก็คงขึ้นกูขึ้นมึงหรือเปล่า
รุ่งขึ้นพ่อเธอเสียชีวิตจริงไม่ได้ไปเยี่ยมพ่อไม่ได้ไปดู
ใจพ่อเธอตัดสินใจออกจากบ้านเข้ามาทันที
อันนี้ผู้ชายที่เธออ้างว่าทำร้ายเธอนะที่ขายบิ๊กไบท์นะครับ
พอวันรุ่งขึ้นพ่อเธอเสียชีวิตเธอก็เลยตัดสินใจไม่อยู่แล้ว
ออกมาจากบ้านเขาทันทีนะครับผู้ชายคนนี้ก็โทรมาตามง้อขอให้
ไปอยู่กันเหมือนเดิมแต่เธอบอกเธอยังไงก็ไม่ไปกลับไปก็ไปเจอ
สภาพเดิม ตั้งแต่สิบแปดกรกฎานะรุ่งขึ้นสิบเก้ากรกฎาเธอออกจากบ้านเลยผ่าน
มาครึ่งเดือนฮะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมซึ่งเธอก็ถูกผู้ชายคนนี้เนี่ยตามตลอด
นะฮะ พยายามจะตามหาเธอตลอดนะครับ คืนวันนั้นสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเธอ
ไปเที่ยวงานวันเกิดของเพื่อนที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งแล้วเธอไป
โพสต์ สตอรี่อ่าไปโพสต์คลิปลงในสตอรี่นะฮะ ทำให้ ผู้ชายคนนี้เนี่ย
รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนแล้วก็ตามมามาตบเธอถึงหน้าร้านเหล้า
บังคับเธอเอาขึ้นรถไป เพื่อไปทวงกำไรคาเทีย มันแพงใช่
ไหม แพงค่ะก็สองแสนมั้งคะตอนเนี้ย เนี่ยเธอเธอบอกเขาบอกถ้า
คืนเนี่ยจะโดนอีกนะฮะซึ่งผู้ชายคนนี้เคยซื้อเซ็ตคาเทียเนี่ยที่
อยู่ในภาพเนี่ยฮะให้เป็นของขวัญให้กับเธอตอนที่ยังคบหากัน
อยู่แต่พอเลิกกันเนี่ยตามล่าตัวเธอตบเธอ ลากเธอขึ้นรถเพื่อ
จะเอากำไรคืนจากนั้นก็ขับรถไปส่งเธอที่บ้านที่ย่านคลองสอง
แล้วเธอก็ถูกทำร้ายในบ้านอีกนะครับแถมยังทวงถามใบ
เซอร์ของสุนัขที่เลี้ยงพ่อขายอีกสามสิบใบบอกต้องเอาสุนัขไป
จากนั้น ผู้ชายคนนี้ก็พยายามส่งข้อความมาง้อมาพูดมาคุย
บางทีก็ข่มขู่เธอบอกมันสลับกันไปหมดไม่รู้จะทำยังไง
นี่จะให้เขาไปหาหมอนะ มึงควรไปหาหมอนะ คือ เธอบอกว่า
เธออยากจะ ตัดขาดกันสักทีอะ ค่ะ คือเลิกกันไปแบบอย่ามายุ่งกันอีกได้ไหม
นี่ฮะ บางทีก็อ้างเอาเรื่องรถมาคุย เธอบอกเธออยากจะจบ
อย่ามารังความกันอีกเลยนะไฮโซหนุ่มคนนี้เนี่ยเลิกกันแล้วก็เลิกกันไปสักทีนึง
แต่ผู้ชายคนนี้นี่กลับบอกว่า จะจบก็คือก็ให้ ตายกันไปข้างหนึ่ง
เธอบอกจบกันดีเถอะเขาบอกจบตายกันไปข้างหนึ่ง
สุดท้ายเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ ผู้ชายคนนี้ พยายามเหมือนกับจะมาง้อทุกอย่าง
ให้เหตุผลบอกจบดีก็ได้อย่างน้อยก็ยกโทษให้กันก็แล้วกันนะ
พยายามโทรหาเธอตลอดแต่เธอไม่กล้าไปเจอฮะค่ะไม่กล้าให้มาเจอ
เธอก็ไปแจ้งความพอไปแจ้งความผู้ชายคนนี้ติดต่อมาบอกจะขอเจรจากลายเกลี่ย
แต่เธอบอกเธอไม่ไม่กล้าคุยด้วยแล้วก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือกับเพจ
สายใหม่ต้องรอดนี่ฮะคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ เขาจะข่มขู่หนูตลอดว่ามึงอยากจะทำอะไรวันเนี้ย มึงก็ทำเลยกูมีเงินกูทำอะไรก็ได้ถ้ามึงอยากจะสู้กับกูก็สู้ เพราะกูก็กูก็ดูดิว่ามึงกับกูอะ ใครจะไปได้สุดกว่ากัน เขาพย
ติดต่อมาค่ะติดต่อมาแต่หนูหนูปฏิเสธการติดต่อเลยคือหนูก็อ่านแต่ไลน์แต่ก็คือไม่ได้ตอบเขาเลย
หนูอยู่อย่างนี้หนูก็พูดตรงว่าหนูอยู่อย่างนี้ไม่ไหวแล้วจริง
เพราะว่าหนูก็กลัวว่าเขาจะมาทำร้ายอะไรหนูอีก เพราะว่าปกติทุกครั้งเขาก็เป็นแบบนี้มาตลอด
นี่ฮะเธอบอกจะอยู่ยังไงอะมันหวาดระแวงไปหมด
ทุกผู้ชมครับคุณเอกพบก็เลยประสานนะฮะไปยังตำรวจท้องที่นะครับ
ทั้งภูมิกับการสพคูคศและภูมิกับการสพโคครามนะฮะที่ปฐุมธานี
เป็นพื้นที่เกิดเหตุที่มันคาบเกี่ยวกันนะครับ
โดยบอกว่าต้องการให้ ช่วยเหลือแจ้งข้อหาดำเนินคดี ให้กับผู้หญิงคนนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่าผู้ชายที่ก่อเหตุมีพฤติกรรมตามรังความ
คุณเอกพบบอกว่าเอางี้นะ พ่อหนุ่มไฮโซรถเขียวคันนี้เนี่ย
ถ้าเกิดยังไม่หยุดตามรังความหญิงสาวผู้เสียหาย

นอกจากการแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย
เดี๋ยวจะไปดำเนินการในการติดตามขุดคุยข้อมูลตรวจสอบที่มาของทรัพย์สินต่างด้วย
ต้องรอดจะไปทำเองโดยภารการนะ
ส้นทางการเงินซะหน่อย ว่าตกลงแล้วเนี่ยเออที่ร่ำรวยมีเงินมีทองเนี่ย
มันมาจากแบบไหนอะไรยังไง จากการตรวจสอบพบว่าไฮโซหนุ่มคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ไปไปมาเนี่ยเป็นลูกความของทนายเดชานะฮะ ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายดังทนายคลายทุกข์นะครับ
ทนายเดชาก็เลยบอกเอางี้ เดี๋ยวผมจะช่วยให้เขามาเจรจากลายเกลี่ยกับทาง ผู้เสียหายก็แล้วกัน
ขณะเดียวกันเนี่ย พอติดต่อไปเนี่ยนะฮะ ทนายเดชาติดต่อไปหาผู้ชายคนนี้แต่เขาไม่มาเจรจากลายเกลี่ยครับ
ทีแรกจะให้นัดให้มาที่สำนักงานของทนายเดชาเขาบอกขอไปพบกับตำรวจ ให้ไปเจอกันที่สถานีตำรวจก็แล้วกัน
แล้วทรัพย์สินต่างที่เอาของฝ่ายหญิงมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาไปคืนต่อหน้าตำรวจ
ของพี่ต้องเอาอะไรไปคืนเขาบ้างนะฮะ
ก็เดี๋ยวคุยตกลงกันครับกันครับ เนาะ โอเคครับแล้วแล้วที่
ใบ cer ที่ที่ต้องให้หมวยเอามาคืนเนี่ย ใช่ครับ

ของทนายเดชานะครับรับเป็นที่ปรึกษาทางคดีให้กับไฮโซหนุ่ม
คนนี้เนี่ยเป็นเรื่องทางครอบครัวแต่นานมาแล้วส่วนคดีที่มี
ล่าสุดกับหญิงสาวที่เป็นพริตตี้สาวที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปดูว่าคู่กรณีทั้งคู่เนี่ยเขาเจรจากลายเกลี่ย
กันได้อย่างไร หากเจรจากลายเกลี่ยกันได้เนี่ย ก็ต้องว่าไป

ก็อยากให้มันจบนะครับก็พูดง่ายอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลิกลา
กันไปแล้วก็ใครมีหน้าที่ต้องคืนทรัพย์สินอะไรบ้างก็เขาก็
ยินดีคืนนะคุณก็ต้องการให้คืนเกี่ยวกับเรื่องใบเซอร์ใบรับประกัน
เกี่ยวกับตัวสุนัข ประมาณสักสามสิบตัวอะไรประมาณนี้ตัวละสามแสนเนี่ยนะอเมริกัน
อะไรบูลลี่นะนะทางฝ่ายผู้หญิงก็อยากจะได้ ทรัพย์สินของเขาคืนก็

เราก็ตรวจสอบไปที่บ้านแถวคลองสองของคุณหมวยนะฮะพริตตี้สาวนะ
ที่ออกมาเช่าอยู่หลังจากที่ได้หนีออกมาจากทางอดีตแฟน
นะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ที่ไปที่บ้านหลังนั้น
นะครับ แล้วก็มีไฮโซหนุ่มคนนั้นเดินทางมาเจรจาพูดคุยด้วย
แล้วนะครับตามที่นัดหมายกับทางตำรวจเอาไว้นะครับ ซึ่งทางฝ่ายชาย
นี่ก็ยอมคืนของให้ทั้งหมด ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นให้ใน
ทุกกรณี แล้วบอกว่าจะเลิกรากันไป ลงบันทึกประจำวันต่อหน้า
ตำรวจเอาไว้เรียบร้อย จะไม่ตามราวีเขาอีกนี่ล่าสุดก็สามารถ ค่ะ
ที่จะเจรจากลายเกลี่ยกันได้เรียบร้อยแล้ว